สำหรับเพศรัชกรยาค่ะ
เป็นอดีตนักวิชาการระดับ แปด ของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ก่อเหตุฆ่าคลั่งสามศพคาร้านขายยา
ก็เป็นเจ้าของร้านขายยาย่านเสรีไทยค่ะ
เป็นอดีตนักวิชาการเครียดจัดนะคะ

ก่อนที่จะยิงตัวตายตามมีภาพข่าวด้วย
ตอนนี้ตำรวจเขาก็กำลังสืบสวนกันอยู่นะคะ
โดยที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สูงสามชั้น
ชั้นล่างเปิดเป็นร้านขายยาชื่อว่าร้านเพศัตยา

พบศพของนางสาววนิดาวงชัยวัยสามสิบปีเป็นลูกจ้าง
ไปพบศพนายสมเดชสายจิตบริสุทธิ์วัยหกสิบปี
เป็นอดีตนักวิชาการระดับแปดของกระทรวงสาธารณสุข
ใกล้กันก็พบอีกหนึ่งศพค่ะ
เป็นศพของนางมารสีสายจิตบริสุทธิ์
ซึ่งก็เป็นภรรยาของนายสมเดช
ก็ถูกยิงด้วยอาวุธปืนเสียชีวิตทั้งสามศพนะคะ
ข้างตัวนายสมเดชเนี่ยพบอาวุธปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดตกอยู่
เจ้าหน้าที่ก็ได้เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
กล่าวหลังเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุบอกว่า
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็เสียใจกับครอบครัวที่ต้องสูญเสียบุคคลทั้งสามคนด้วย

สอบสวนเบื้องต้นรู้มาว่านายสมเด็จ
มีโรคประจำตัวหลายโรคและหนึ่งในนั้นก็คือโรคซึมเศร้าค่ะ

เสียก่อนแล้วก็ผัวเขาก็จี้เมียเขาอยู่
เสร็จแล้วเมียเขาคงจะขัดขืนหรืออะไรเขาก็ยิงเมียเขาอีกเสร็จแล้วเขาก็จี้ขมับตัวเองอยู่ตลอด

ใช่เอาปืนจี้ขมับตัวเองอยู่ตลอด
แล้วก็ตำรวจ เอาไม้ดันประตูเข้าไป

แล้วในที่เกิดเหตุตกลงเสียชีวิตกี่คน สามคน

กับผัวเขาเรื่องครอบครัว คงจะเรื่องครอบครัวเครียด
ตอนแรกแกมาเป็นโรคเครียดที่หลัง
ซึ่งแนวทางการสอบสวนหลังจากนี้
ตำรวจต้องเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดก่อนเลยนะคะว่า

จนเป็นชนวนทำให้ผู้ตายตัดสินใจลงมือก่อเหตุ
แล้วก็ต้องสอบสวนคนใกล้ชิดอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
คุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ
อยู่ในพื้นที่สถานีตำรวจนครบานจรเข้น้อย
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบศพของ
นายพนมอร่ามเรืองวัยห้าสิบสี่ปี
เป็นพนักงานขับรถสำนักงานเขตลาดกระบังค่ะ
เขาใช้อาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ยิงศีรษะตัวเองจนเสียชีวิตภายในซอยลาดกระบัง สี่สิบแปด

นางสาววาสนาวงขาวแม่ค้าขายส้มตำ
ซึ่งเป็นแฟนสาวเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณลำคอ

ซึ่งผู้บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลลาดกระบังแล้ว

ไปสอบถามนางสาวพรณภาอร่ามเรืองลูกสาวผู้ตาย
รู้มาว่าพ่อกับผู้บาดเจ็บเนี่ย
คบหาอยู่กินกันมานานกว่าหนึ่งปีแล้ว
แต่ว่าหลังทะเลาะกันบ่อยค่ะ

ผู้หญิงเขาก็เลยหนีไปอยู่ที่อื่นพ่อก็พยายามตามหาตามง้อนะคะ
มารู้ว่าผู้หญิงเนี่ยเขากลับมาขายส้มตำแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็ขายส้มตำอยู่แล้วทะเลาะกันก็เลยหนีไป
ทีนี้พอรู้มาว่ากลับมาขายส้มตำเป็นวันแรก
ก็ตามมาเลยแล้วก็ก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
สาเหตุเนี่ยนะคะลูกสาวบอกว่าพ่อคงจะโกรธที่ผู้หญิงเนี่ยตีตัวออกห่าง
ก็เลยตัดสินใจก่อเหตุแบบนี้ขึ้น